อีกหนึ่งเรื่องในการสร้างอาชีพกันดีกว่าที่จังหวัดพิศนุโลกค่ะ
แกะสลักไม้สามมิติขาย

ที่บ้านเนินมะคึดนะคะอยู่ที่ตำบลวัดโบดอำเภอวัดโบดจังหวัดพิศนุโลก
คุณพงเทพปานเกิดอดีตหนุ่มพนักงานบริษัทเอกชน
เขาผันตัวเองเนี่ยไม่ทำงานบริษัทแล้ว
แกะสลักไม้สามมิติขายดีกว่า
ขายได้เป็นหมื่นชิ้นแล้วนะคุณ ถูกต้องคุณพงเทพปานเกิดนะคะ โอ้โหเป็นหมื่นชิ้น
เจ้าของงานไม้มั่งมีเขาบอกว่าหลังจากที่ออกจากงานบริษัทเอกชนเนี่ย
เห็นพ่อประดิษฐ์เครื่องแกะสลักแบบสามมิติแล้วต่อยอดผลงาน
เห็นช่องทางเลยค่ะเห็นช่องทางในการสร้างรายได้
เขาก็เลยออกแบบแกะสลักไม้สร้างเป็นแบบสามมิติเป็นภาพสามมิติแบบนี้
ใช้เครื่องนี้มันแม่นเป๊ะดีเนอะ ใช่ค่ะแล้วคือคุณสามารถซื้อเป็นของฝากของที่ระลึกของขวัญได้เลย

คุณดูนะผลงานที่ลูกค้านิยมสั่งมากเนี่ยก็คือพิศนุโลกพระอะไร
เป็นของขวัญของฝากชั้นดีเลย
แล้วก็มีพวกที่วางโทรศัพท์มือถือนะคะพวงกุญแจยอดสั่งทำเนี่ยรวมกว่า หกหมื่น ชิ้นนะคุณ
จริงของดีของเด็ดพิศนุโลกไม่มีแค่พระพุทธชินราชนะ
อันนี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งสักออกมาเป็นเป็น เป็นเป็นเป็นแม่น้ำแม่น้ำน่านได้ไหม แกะออกมาเป็นอะไรเป็นวัด
คุณจะให้แกะสลักแม่นะ ไปทำเอง
อันนี้คือเขาก็มีจุดขายจะแกะสลักเป็นพระพุทธรูปใช่ไหมหรือว่าจะเป็นของใช้ที่คนชื่นชอบอย่างเนี้ยที่วางโทรศัพท์มือถือ
ก็ดีพวงกุญแจเป็นของที่ระลึกของฝากเนี่ยก็ได้ใช่ไหมคะกระจายสินค้าไปทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ
สุดยอด ก็มีการดำเนินการทำให้เป็นสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปของชุมชนบ้านเนินมะคึดนะคะ
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะสามารถสั่งซื้อช่องทางติดต่อเดี๋ยวเราขึ้นเอาไว้ให้นี่เลย
ติดต่อไปได้นะคะทั้ง เฟซบุ๊ค ทั้งหมายเลขโทรศัพท์ของเขาค่ะ
เดี๋ยวเซฟไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวให้ออกลวดลายเป็นหน้าของพวกเราสามคนเลย นะ น่าสนใจคุณชนะ ใช่ไหมตลอดข่าวเลย เออเก็บเบอร์ไว้ก่อน เป็นหน้าคุณ แล้วข้างล่างเขียน เออ
เดี๋ยวไปวางตรงไหนเอา ดีๆ ไม่เอาไม่เอา โอ้เอาแต่ว่าไอเดียคุณดีมากดิฉันขอจดเบอร์เอาไว้ก่อนเดี๋ยวสั่งทำเป็นของฝากของที่ระลึก ไม่รู้ ค่ะดี